มีหลายจุดที่ยังน่าเป็นห่วงเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมบอกว่า
ดอนเมืองนี้น้ำยังไม่ค่อยลดระดับเท่าไหร่นัก
รวมไปถึงตอนนี้ยังมีหลายจุดที่ฝนตกหนัก

เราจะได้รู้ว่าพิกัดไหนตรงไหนที่ยังน่าเป็นห่วง
พาคุณผู้ชมไปดูชุมชนริมคลองกันบ้างครับ
เพราะว่าตั้งแต่ฝนตกถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะซาฝนจะหยุดไปแล้ว
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่ารอรับความช่วยเหลือ
แล้วความเดือดร้อนยังเกิดขึ้นอยู่นานนับสิบชั่วโมงแล้วนะครับ
เรื่องของปริมาณน้ำระดับน้ำยังไม่ค่อยพร่องยังไม่ค่อยลดเลย

รายงานสดจากพื้นที่ชุมชนริมคลองบางซื่อครับเชิญครับ

ที่ชาวบ้านที่อาศัยในชุมชนอินธรรมระซอย ยี่สิบเก้า แยกหนึ่งนั้น
จะต้องแช่น้ำตั้งแต่มีฝนตกช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แม้ว่าขนาดนี้ระดับน้ำจะลดลงไปแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านในชุมชนที่อาศัยอยู่ติดกับริมคลองบางซื่อนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชนในกรุงเทพมหานคร
ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
น้ำท่วมขังโดยพบว่าภายในชุมชนอินธรรมระยี่สิบเก้าแยกหนึ่ง
เขตพญาไทแห่งนี้นะคะซึ่งอยู่ติดกับคลองบางซื่อ
ได้รับความเดือดร้อนจากปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสม
ไหลมารวมกับปริมาณน้ำที่ได้รับการระบายลงสู่คลองบางซื่อตลอดทั้งวัน
จึงทำให้เกิดน้ำท่วมเอ่อล้นคลองไหลเข้ามาในบ้านเรือนของชาวบ้าน
ได้รับความเสียหายโดยน้ำนั้นท่วมขังนานกว่าสิบชั่วโมงแล้ว
ครอบครัววีรสวัสดิ์ที่อาศัยอยู่กันทั้งหมด แปด คน
มีทั้งเด็กและผู้สูงอายุได้เร่งช่วยการเตรียมหุงหาอาหารมื้อค่ำวันนี้อย่างง่าย
เช่นการทำไข่เจียวนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถออกไปซื้อหากับข้าว

ความหวังเดียวที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมขังของชุมชนริมคลองบางซื่อนั่นก็คือ
การรออุโมงค์ระบายน้ำคลองบางซื่อซึ่งจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ ทำใจไหมเราอยู่ติดริมคลองน้ำ จะท่วม ก็ ก็ทำใจแต่ทีนี้ ก็กะว่าเขาว่าอุโม
จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นอุโมงค์ทำมานานหรือยัง โหนานแล้วเขาบอกว่าสิงหามันจะ ปาก ปากอุโมงค์ก็จะเสร็จเวลามันท่วมหน่วยงานก็ไม่ค่อยมาดูหรอก พอ น้ำยุบแล้วถึงมาถามว่า เป็นไงบ้างน้ำท่วมไหมอะไรอย่างเงี้ย เช่นเดียวกับครอบครัวสายเหลาที่อาศัยอยู่ในบ้านทั้งหมดสี่คน
แม้บ้านหลังนี้จะยกพื้นขึ้นสูงแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นถูกน้ำท่วมนะคะ
นางภูนศรีเจ้าของบ้านบอกว่าแม้จะทำใจเพราะว่าบ้านอยู่ติดกับคลองบางซื่อ
ทำให้การระบายน้ำนั้นล่าช้าแต่ก็อยากให้กทมเห็นใจและเข้ามาดูแลแก้ปัญหาความเดือดร้อน
เพราะข้าวของเครื่องใช้ถ้าหากแช่น้ำนานก็จะเกิดความเสียหาย
อีกทั้งอยากให้มีการขุดลอกคลอง ซึ่งไม่มีการขุดลอกคลองบางซื่อมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วไม่เห็นไม่เคยเห็นอีกเลยไม่มี ลอกคลองมันถึงจะช่วยได้ถ้าไม่ลอกคลองยังไงก็ท่วมเหมือนเดิม สูบมาอย่างเดียวว่าสูบออกจากคลองวิภามาลงนี่ สิ่งที่เราต้องการคืออะไร
น้ำที่ท่วมขังไม่เพียงส่งผลกระทบต่อคนเท่านั้นนะคะเพราะว่ายังมีสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ต่างกัน
เช่นไก่ชนกว่า สามร้อย ตัวนะคะที่ต้องเตรียมยกขึ้นที่สูงทุกครั้งเมื่อมีฝนตกหนัก
ปริมาณฝนตกสะสมตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบสี่
นาฬิกาที่ฝนหยุดตกนะคะที่นี่มีน้ำขังในชุมชนสูงเกือบครึ่งเมตรอยู่ในระดับที่ใกล้กับเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพัน
ทำใจนะคะเพราะว่าที่นี่จะเป็นจุดสุด
ท้ายที่น้ำจะแห้งแต่ก็กังวล
เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึง
สัตว์เลื้อยคานนะคะที่อาจจะมากับน้ำและที่เป็นห่วงก็คือ

ลำบากนะคะจึงอยากให้กรทมและหน่วยงานที่

และอุโมงระบายน้ำคลองบางซื่อนะคะก็เป็นความหวังเดียวของชาวบ้านที่นี่
และเป็นความหวังเดียวของคนกรุงเทพมหานครนะคะ

ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า ห้า เมตรของอุโมงค์
คาดว่าจะทำให้การระบายน้ำภายในกรุงเทพนั้นดีขึ้นแน่นอนค่ะนันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
จากชุมชนซอยอินธรรมระ ยี่สิบเก้า แยกหนึ่งค่ะ